เหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
คนงานเลี้ยงเป็ดครับทะเลาะกันถึงขั้นตีกันตายอืม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุสามสิบสี่ปีนะคะสภาพศพก็คือเหมือนกับถูกของแข็งทุบเข้าไปหลายจุดเลยอะค่ะ
เลือดเนี่ยไหลอาบเลยแล้วก็ข้างศพมีท่อนไม้เปื้อนเลือดตกอยู่นะคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ในพื้นที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยค่ะ
เป็นทุ่งนาแบบนี้เลยในซอยรือศรีเนร ห่างจากถนนชนบทไปห้าร้อยเมตร
ตำรวจสพช้างใหญ่ไปตรวจสอบนะคะผู้เสียชีวิตก็คือนายสาแปร
เรืองวนาอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดตาก นอนหงายจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่
ใกล้ใกล้กับเต็นท์สนามที่หน้า ถูกตีด้วยของแข็งหน้าในยุบเลยค่ะ
ั้งจมูกหักหัวแตกเลือดไหลเยอะเลยนะคะ
ข้างตัวมีท่อนไม้เปื้อนเลือดสามท่อน มีขวดพลาสติกหลายขวด ครับ
แล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะคะคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปวันนี้ไปคุยกับเพื่อนคนงานที่เลี้ยงเป็ดด้วยกันนะคะ
นายรณชัยสังครัฐอายุยี่สิบเก้าปี
เขาก็เล่าให้ฟังว่า ตัวนายรณชัยเองอะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายพิชัยรอดคงอายุสามสิบสี่ปีเจ้าของเป็ด
นายรณชัย ผู้เสียชีวิต และในก้าวอายุสามสิบปี
คนนี้มีหน้าที่คอยเลี้ยงเป็ดคอยดูแลเป็ดที่ทุ่งด้วยกัน
ตอนกลางคืนคือต้องกางเต็นท์สนามสามเต็นท์รอบล้าวเป็ดนะคะ
นอนเฝ้าเป็ดเพราะว่าเป็ดมีเป็นหมื่นตัวเลยนะคะ
เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุนายรณชัย
ไปบ้านพักเพื่อที่จะไปกินข้าวกับพี่สาว
ก็เห็นว่าตัวผู้ตายกินเหล้าขาวอยู่กับในก้าว
ที่นายพิชัยรอดโคงวัยสามสิบสี่ปีเจ้าของเป็ดซื้อมาให้

นายสาแปเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ

เขาบอกเขาไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยแบบคนงานดูแลเป็ดเลี้ยงเป็ดด้วยกัน

ตอนผมมาส่งข้าวครับเขายังคุยกันอยู่เลย
แล้วผมก็กลับไปอาบน้ำไปกินข้าวกับพี่สาว
กินข้าวเสร็จผมก็กลับมาประมาณสองทุ่มกว่า
ก็เดินดูลูกน้องว่านอนกันหรือยัง
แล้วก็ไปเดินไปดูเต็นต์คนตายไม่เห็นไม่เห็นคนอยู่
ก็เดินไปดูอีกเต้นหนึ่งก็มาเจอสภาพนี้ครับ
มองเรื่องนี้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเมาแล้วทะเลาะกันไหมหรือยังไง
ผมว่าไม่เมาหรอกครับเพราะเขากินเหล้าไม่เมากันนะ
ถ้าเกิดตัวผมอยู่อยู่ด้วยกันเขากินเหล้าไม่เมานะคนตายมันไม่เมา
ส่วนถ้าสมมุติว่าถ้ามีคนข้างนอกล่ะ เราได้ได้ได้คิดไว้บ้างไหมว่าอาจจะเป็นคนข้างนอกด้วย ไม่ได้
คิดแล้วครับเพราะผมคิดไอ้คนนี้คนเดียวแหละเพราะหมาไม่เจอมัน
นี่ไงคะคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนเดียวเลยก็คือในก้าว
เพราะว่าตอนแรกก็อยู่ด้วยกันนั่งกินเหล้าด้วยกันกับผู้ตาย
พอเพื่อนกลับมาอีกทีเห็นแค่ผู้ตายตัวในก้าวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ตำรวจกำลังเร่งตามตัวค่ะนายรณชัยกับเจ้าของเป็ดเนี่ยก็พยายามช่วยนะคะ
ช่วยหาข้อมูลของในก้าว ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
รู้แค่ว่าในก้าวออกจากบ้านที่จังหวัดอุดรธานีมาอยู่ที่หัวลำโพง
แล้วก็มีในหน้าพามาทำงานที่นี่ครับแล้วปัญหาก็คือในจ้างเองก็ไม่เคยขอเอกสาร
ไม่เคยขอเบอร์โทรศัพท์ญาติของในก้าวเอาไว้
เพราะว่าพอในหน้าส่งมาให้ทำงานก็รับทำงานเลยค่ะ
เขากะว่าเป็นแบบทำงานแป๊บไม่ได้ทำงานนานนานอะให้อยู่แค่ไม่เท่าไหร่ครับ
ทางเจ้าของเป็ด บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ
ซื้อเหล้าขาวให้ทั้งคู่กินด้วยกันแล้วตัวเองเดินออกไป
ไม่คิดว่าคนงานจะทะเลาะกันจนตีกันตายแบบนี้นะคะ
ก็มองว่าไม่น่าจะใช่สาเหตุจากการดื่มเหล้าขาว
เพราะว่าที่ซื้อมามันไม่ได้เยอะซื้อมานิดเดียว
คนงานก็ดื่มกันเป็นประจำไม่เคยเมาหนักถึงขั้นทะเลาะกัน
ตอนนี้ยังสงสัยอยู่เลยว่าสาเหตุมันคืออะไรกันแน่
ปกติกินกักเดียวเท่ากันหมด มันบอกกักเดียวไม่ถึงกลืนบอกเงี้ยอะไม่ถึงกลืนแล้วแกให้ไอ้กักหนึ่ง เป็นครึ่งขวด แต่ครึ่งขวดมันกินก็ไม่เมามันก็ทำงานปกติเช้าตื่นตีห้าตื่นแล้วอันนี้มันก็ไม่เครื่องกันก็เล่นน้ำด้วยกันก็เขาเล่นน้ำมันก็ตกของหน้าบ้านเนี่ย
แต่เราไม่คิดว่ามันจะทำแบบนี้ได้
นี่นะคะนายพิชัยเจ้าของเป็ดก็บอกว่านายสาแปรผู้ตายมาข
ทำงานรับจ้างเลี้ยงเป็ดอยู่กลางทุ่งอยู่กับเขาได้สองเดือนกว่าแล้วค่ะ
ส่วนในเก้าคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะมีในหน้ารับมาจากหัวลำโพงแล้วมาส่งให้
ก็รับเข้ามาทำงานได้ประมาณสองสัปดาห์ แต่เจ้าของเป็ดบอกว่าในก้าวเนี่ยนะ
ทำงานแบบขี้เกียจมากไม่เอางานเอาการอะไรเลย
ปล่อยให้หมามากัดเป็ด ไม่ไล่หมาไม่ทำอะไรสักอย่างคือปล่อยไปอย่างนั้นน่ะ
แล้วก็นิสัยเหมือนกับเพี้ยนค่ะชอบนั่งพูดคนเดียว
ชอบทำท่าทำทางแปลกอันนี้เจ้าของเป็ดบอกนะคะว่าตั้งแต่รับในก้าวมาทำงานแล้วก็นิสัยแบบนี้มันแปลกมาก
เจ้าของเป็ดบอกว่าก็เคยพยายามไล่ในก้าวออกจากงานนะครับ
พยายามไล่ออกมาสามรอบแล้วอะค่ะเพราะว่าในก้าวขี้เกียจจริง
แต่ในก้าวไม่ยอมออก ถึงขั้นพาไปส่งขึ้นรถให้กลับบ้าน
ในก้าวแอบเดินกลับเข้ามาอีกแล้วบอกเจ้าของเป็ดว่าผมไม่มีที่ไป โอ้โห
เจ้าของเป็ดบอกว่าก็สงสารก็ให้โอกาสก็ให้ทำงานต่อ
นี่แหละมาเกิดเหตุนี้เสียใจมากที่รับคนผิดมาทำงานจนเกิดเรื่อง
เสียดายที่ต้องเสียลูกน้องที่ขยันขันแข็งไป
ตอนนี้ก็เลยเดือดร้อนเลยเพราะว่าเจ้าของที่จะไม่ให้เลี้ยงเป็ดแล้ว
ต้องย้ายเป็ดเป็นหมื่นตัวนะคะครับไปเลี้ยงที่อื่นภายในวันนี้ โอ้โห
วันเดียวย้ายออกไปให้หมดเพราะว่ามันเกิดเรื่องในที่ดินของเขาอย่างเงี้ย
ใช่เขาก็ไม่สบายใจอะใช่ไหมโอ้แล้วนี่คือไล่ก็ไม่ไป
เออในก้าวไม่ยอมไป ไล่ก็ไม่ไปแม้ว่าจะรู้พฤติกรรมแล้วว่า
ลักษณะก็แปลกแล้วไม่อยากให้ทำงานด้วยแล้ว
แต่ว่าไล่แล้วเขาไม่ไปไม่รู้จะทำยังไง เออพอสงสารให้ทำงานต่อก็เกิดเรื่องจนได้อะค่ะ
อืมคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไปที่จุดเกิดเหตุ
เต็นต์ของในก้าวที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอะนะ คราบเลือดเต็มเลยค่ะ ครับ
ทั้งบนพื้นแล้วก็ใกล้ใกล้กับเต็นท์ด้วย เต็นท์ของในก้าวเนี่ยตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เต็นต์มีถุงกับข้าวมีมะม่วงอะไรวางอยู่เต็มเลย
เหมือนกับในก้าวยังไม่ทันได้กินอะครับมีดอกไม้ทูบเทียนปักอยู่ที่ทุ่งนาด้วยนะคะ
หัวหน้าคนงานเลี้ยงเป็ดบอกว่าเจ้าของที่ดินมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนายสาแปร
เพราะกลัวว่าจะมาหลอกหลอน ตำรวจสพช้างใหญ่ยังไม่ได้ออกหมายจับ
เพราะว่ายังไม่รู้ชื่อนามสกุลในก้าวเลยค่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นใครมาจากไหนค่ะ
ครับ รู้แค่ว่าชื่อก้าวเป็นชาวอุดรธานีรู้แค่นี้เลยค่ะ โอ้โห
มีข้อมูลเรื่องของในก้าวแค่นี้จริงคุณผู้ชมทีนี้ตำรวจก็เลยไล่ย้อนไป
ในหน้าที่รับในก้าวมาจากหัวลำโพงแล้วส่งมาทำงานอะ
ต้องย้อนไปหาถึงในหน้าเลยนะคะเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่ม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าใช้รถเป็นสิบคันเลยนะคะครับ
ไล่ล่าตามหาตัวในก้าวอะค่ะในเขตถนนสายเก้าเขตติดต่อบางปะอินสามโคก
เพราะเชื่อว่าในก้าวน่าจะหลบหนีอยู่แถวแถวนี้ครับ
ยังไม่น่าจะไปไหนไกล ล่าสุดคุณผู้ชมมีรายงานว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ อืม
จับภาพผู้ต้องสงสัยได้จับภาพในก้าวได้ในวงกลมสีแดงนี่ค่ะ
อ่า หลบหนีนี่ในก้าวลักษณะแบบนี้เลยเป็นผู้ชายอายุประมาณไม่เกินสี่สิบ
สูงร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรผิวดำแดงผมยาวใส่เสื้อสีน้ำเงิน
กางเกงสามส่วนสีแดงสำเนียงพูดเหมือนคนอีสาน ครับ
คาดว่าน่าจะเดินเท้าหลบหนีตามถนนทางหลวงหมายเลขเก้าและถนนสายสามสี่เจ็ด
แล้วก็อาจจะไปซ่อนตัวตามป่าตามทุ่งนานะคะ ดังนั้นใครเห็น บุคคลลักษณะท่าทางแบบนี้
หน้าตาแบบนี้ แจ้งไปได้ที่สพช้างใหญ่นะคะ
ตอนนี้ได้มีการประสานญาติของผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ เขาเหลือแค่แม่ที่เป็นชาวเขา
อยู่ในตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะ
ก็ต้องติดต่อมาเพื่อมารับศพลูกไปประกอบพิธีทางศาสนา
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดภาพในก้าวผู้ต้องสงสัยนะคะ
ลักษณะเป็นแบบนี้เสื้อสีนี้กางเกงสีนี้
สงสัยจะขอติดรถเข้าไป ใช่อาจจะเดินเดินเดินเห็นรถผ่านแล้วขอติดรถ
ถ้าใครเจอนะฮะเผื่อใครเจอลักษณะแบบนี้นะน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัย
ค่ะอืมทีมข่าวไปที่ทางหลวงหมายเลขเก้าค่ะ
จุดที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้อะค่ะ ครับ
ไปคุยกับแม่ค้าที่ให้เบาะแสกับตำรวจนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเที่ยงของวันนี้
เจอคนที่คล้ายกับผู้ต้องสงสัยเลยผ่านมาตรงนี้พอดี
ลักษณะกึ่งวิ่งกึ่งเดินเธอมั่นใจว่ามันใช่มันใช่ในก้าว
เธอก็ตกใจก้มหน้าก้มตาไม่กล้ามอง แต่รีบแจ้งตำรวจให้ ครับ
มาอีกทีอ้าวหายไปแล้วอืมตรงจุดที่แม่ค้าบอกนะคะ
ว่าเห็นในก้าวเนี่ยก็คือห่างจากจุดเกิดเหตุแปดกิโลนะคะ
หมายความว่าถ้าในก้าวเดินเท้ามาจากจุดเกิดเหตุ
มาจนถึงจุดที่แม่ค้าคนนี้เห็นน่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับนี่ค่ะแล้วก็ไปเห็นเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
แต่เรื่องนี้มันก็ทำให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะมีกิจการห้างร้าน
ทำธุรกิจแบบไหนจะเล็กจะใหญ่ยังไงเนี่ยคนงานแรงงานที่คุณรับมาเนี่ย
คุณต้องตรวจสอบตัวบุคคลได้ จริงค่ะต้องสอบประวัติ
แต่ต้องเอาบัตรประชาชนแล้วไปถามสถานีตำรวจในท้องที่ว่า